กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ขอนแก่นกันหน่อย
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่สองวันที่แล้ว
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมสี่ศพ
ล่าสุดตำรวจขอนแก่นก็เตรียมที่จะเรียกเจ้าของบริษัทเฮลิคอปเตอร์เข้าไปให้ปากคำ
แต่ว่าเบื้องต้นเอาล่ะตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีตั้งข้อกล่าวหา
ไม่ได้มีการตั้งข้อกล่าวหาเพราะว่าต้องรอผลการสอบสวน
สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุจากเจ้าหน้าที่ของกระทรวงคมนาคมซะก่อน
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่พร้อมด้วยประชาชนที่เป็นจิตอาสา
ชาวตำบลวังแสงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นก็รวมกว่าหนึ่งร้อยคนแล้วค่ะ
ร่วมกันปูพรมเข้าเก็บกู้ซากและเศษชิ้นส่วนของเฮลิคอปเตอร์
ประสบอุบัติเหตุตกลงกลางทุ่งนาในพื้นที่บ้านหูลิง
เมื่อสองวันที่ผ่านมาเป็นเหตุให้กัปตันแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ย
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่ศพด้วยกัน
แล้วก็มีชิ้นส่วนของเฮลิคอปเตอร์ตกกระจัดกระจายอยู่บริเวณทุ่งนาค่ะ
การเข้าเก็บกู้ซากเฮลิคอปเตอร์ในวันนี้
เจ้าหน้าที่ได้ใช้รถแบ็คโฮลตักแล้วก็เคลื่อนย้ายซากเครื่อง
ที่มีขนาดใหญ่จากจุดที่เครื่องเฮลิคอปเตอร์ตก
ไปใส่บนรถบรรทุกของสำนักการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตหกขอนแก่น
ส่วนเศษชิ้นเครื่องขนาดที่เป็นขนาดเล็ก
จิตอาสาช่วยกันเก็บใส่ถุงพลาสติกสีดำ
และถ้าเกิดว่าไปพบชิ้นส่วนมนุษย์ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ
เพื่อนำไปบรรจุในถุงพลาสติกสีแดง
ก่อนที่จะนำมารวมกันกับชิ้นส่วนอื่น
เพื่อนำซากแล้วก็ชิ้นส่วนทั้งหมด
ใส่รถบรรทุกที่จัดเตรียมเอาไว้
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาที่ศูนย์ฝึกการบิน
ภายในท่าอากาศยานขอนแก่น
ให้เจ้าหน้าที่กระทรวงคมนาคมตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
พันธุ์ตำรวจเอกกีรติกรอมรพัฒน์พาคิน
ผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นบอกว่า
ทางบริษัทประกันภัยที่บริษัทเจ้าของเฮลิคอปเตอร์

เตรียมที่จะชดเชยเรื่องของค่าเสียหาย
ที่เกิดขึ้นให้กับเจ้าของที่นา

ที่แสดงการเป็นเจ้าของแล้วก็เอกสารต่าง
รวมทั้งกำหนดค่าเสียหายที่เกิดขึ้น

วงเงินสูงสุดคือไม่เกิน สามแสนบาทค่ะ
ส่วนพลตำรวจตรีพรมนัทเขตหามคำภัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดใน จุดเกิดเหตุ
เพราะว่าต้องรอเรื่องของผลการสรุปสำนวนให้เสร็จสิ้นซะก่อน
ส่วนเจ้าของบริษัทจะต้องเข้าให้ปากคำ
แล้วก็แสดงเอกสารหลักฐานต่างเกี่ยวกับการบิน
ทั้งช่วงก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุ
รวมทั้งการชดใช้ค่าเสียหายและการช่วยเหลือ
ด้านต่างของบริษัทอันนี้ก็จะต้องมีการชี้แจง
การให้ความช่วยเหลือหรือว่าสิทธิประกัน
ในส่วนของนักบินในส่วนของผู้โดยสาร
รวมถึงชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุดังกล่าวด้วย